อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะหนุ่มนายช่างชนรับประทานนะคะ

ดื่มเหล้าก็ไม่ว่าหรอกแต่ดื่มเหล้าแล้วเมาอารวาสทำร้ายทุบตีคนอื่น

แล้วนายช่างชนรับประทานคนนี้เนี่ย
ดื่มเหล้าทีไรอารวาสทุกที
อ่าหมายังเห่าเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมเห่าเจ้าหน้าที่นะ เฝ้าบ้านดีเหลือเกิน ทุบทำลายทรัพย์สินแล้วก็มีปากเสียงทะเลาะวิวาทกับภรรยาค่ะ ทั้งทุบทั้งตีทั้งทำร้าย ค่ะ
รยาคว้ามีดขึ้นมาทำท่าจะแทงค่ะ

ก็เป็นจังหวะยื้อยุดฉุดกระชากแย่งมีดกัน
ภรรยาแย่งมีดมาได้เนี่ยแทงสวนไม่ยั้งเลยค่ะ
คืออารมณ์ตอนนั้นคือไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะ
สุดท้ายนายช่างคนนี้เสียชีวิตเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาค่ะ

ได้รับแจ้งเหตุมีคนเสียชีวิตที่บ้าน
ในตำบลเหมืองหม้อในอำเภอเมืองค่ะ

ไปเจอศพนายพระสินอารีวงอายุสี่สิบสองปี
เป็นนายช่างสำรวจโครงการส่งน้ำ

สภาพศพสวมกางเกงขาสั้นตัวเดียวนะคะ
หน้าอกและท้องมีร่องรอยถูกของมีคมแทงหลายแห่ง
แล้วก็มีมีดปอกผลไม้แปดนิ้ว

เจ้าหน้าที่ก็ยึดไว้เป็นหลักฐานค่ะ

ยืนรอมอบตัวกับตำรวจเนี่ยค่ะ
ผู้ก่อเหตุคือนางสาวการชากรวงสุวรรณอายุสิบสี่ปี

รอมอบตัวกับตำรวจแล้วเธอก็เล่าบอกว่า
เธอเป็นคนฆ่าสามีจนตายเอง
ก่อนเกิดเหตุเธอเล่าเรื่องให้ฟังแบบนี้
สามีเนี่ยตั้งวงดื่มเหล้ากับเพื่อนจนเมา

จนกระทั่งดื่มกันเสร็จสับแล้วเพื่อนก็กลับบ้านไป

สามีล็อกประตูบ้านแล้วบอกให้เธอมานั่งดื่มเป็นเพื่อนหน่อย
ค่ะ อ่าก็กินเหล้าเป็นเพื่อนกัน
สักพักหนึ่งเริ่มอารวาสค่ะ
ทุบทำลายทรัพย์สินในบ้าน
ทุบพัดลมทุบมอเตอร์ไซค์จนพังอะค่ะ
เธอก็เลยอ้าวคุณไหมคุณเป็นเมียเนาะ
ก็ไปห้ามปรามแล้วก็ต่อว่าค่ะ
เท่านั้นแหละคนเมาพอโดนห้ามปุ๊บสวนเลย
มีปากเสียงทะเลาะกันอย่างรุนแรง
สามีนะคุณไม่ใช่แค่ต่อว่าอย่างเดียว
เดินมาบีบคอเธออะ บีบคอเลยคือนี่คือโอ้โหมันก็เจตนาฆ่าอยู่นะทำร้ายด้วยนะ ค่ะ
แล้วก็ถือมีดปอกผลไม้จะแทงด้วย
เธอเลยพยายามสู้แล้วก็แย่งมีดมาได้

จ้วงแทงไปไม่หยุดเลยหลับหูหลับตาแทงแล้วอะค่ะ

เจ็บสาหัสนอนจมกองเลือด
เธอก็เลยรีบวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
เพื่อจะนำตัวสามีส่งโรงพยาบาล
แต่ก็ไม่ทันนะคะสามีขาดใจตายตรงนั้นเลย

ถ้าไม่ดื่มเหล้านะสามีเป็นคนนิสัยดีมาก

ทำกับข้าวให้เธอกินทุกมื้อเลย
แต่เมื่อไหร่เล่าเข้าปากเท่านั้นแหละค่ะ
เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ
อารวาสทุบทำลายทรัพย์สินเป็นประจำ
ขี้หึงขี้หวงมีผู้ชายที่ไหนมาคุยด้วย
แม้กระทั่งเป็นญาติพี่น้องเธอเองก็ไม่ให้เข้าใกล้
เคยทำร้ายเธอมาแล้วแล้วก็เคยไปแจ้งความ
กับตำรวจไว้เป็นหลักฐานแล้วด้วยเหมือนกัน
ซึ่งตำรวจได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดก็ต้องควบคุม
นางสาวการชกรไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็ตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นจนถึงแก่ความตายค่ะ
นี่คือน้ำเปลี่ยนนิสัยอย่างแท้จริง
จนนำมาซึ่งเหตุสลดในครอบครัวเลยนะคะ